คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจอแจ๊ริมจอวันนี้พาไปส่องชีวิตเรียบง่ายของเจ้าชายลูกทุ่ง
คุณก๊อตนะคะคุณก๊อตจักรพันธ์อยู่บ้านแบบมีความสุขแต่หล่อเหมือนเดิมค่ะ
จะเป็นยังไงไปติดตามกับช่วง เจาะแจ๊ริมจอ
คิดถึงพี่หน่อยนักลอยใจพี่
คิดถึงมากค่ะสำหรับเจ้าชายลูกทุ่งก๊อตจักรพันธ์
ที่ตอนนี้งานโชว์แทบจะไม่ได้เห็นหน้ากันเลย
เอ้าแต่ก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ
ก็อยู่บ้านนั่นแหละค่ะ เลี้ยงน้อง
หมาปลูกต้นไม้โอ๊ยสบายใจกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ทำอะไรแล้วมีความสุขก็ทำเลยตามสบาย
บ้านเราแสนสุขใจ แม้จะอยู่ที่ไหน
ไม่สุขใจเหมือนบ้านเรา
ควบคุมการผลิตเองทุกขั้นตอนแอบกระซิบถามมาให้
อาจจะได้เห็นพี่ก๊อตขึ้นเวทีร่วมกับเด็กปั้น
อย่าปล่อยให้หนูฝันกลางวันนะพี่ค่ะ